ตอนนี้เนี่ยเธอใกล้จะหมดสัญญากับวิกหมอชิดแล้ว
แล้วก็เตรียมตัวที่จะไปเป็นนักแสดงอิสระ

โดยสาวมินยอมรับนะคะว่าใกล้หมดสัญญาจริงแหละ

เพราะถือว่าที่นี่เนี่ยคือจุดแจ้งเกิดของเธอนั่นเอง

ร่วมกับนางเอกสาวเพื่อนซีปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์นั้น
เจ้าตัวบอกว่าไม่ซีเรียส

แต่กลับมองว่าจะช่วยให้งานออกมาดีด้วยซ้ำไปค่ะ
จริงสัญญาก็ใกล้หมดแล้วล่ะค่ะ
ว่าก็ไม่ได้มีแพลนที่จะไปไหน

เรียนจบมีงานมีการทำมีชีวิตก็ช่องเจ็ดนี่แหละค่ะ

เรื่องต่อไปที่กำลังจะรับ
ก็คือเรื่องที่เล่นกับเพื่อนรักก็คือปุ๊กลุ๊ก

หนึ่งเหมือนกันปุ๊กก็หนึ่งเหมือนกันแบบนี้ใครจะ
ฟาดฟันอะไรกันขนาดไหน คือไม่ได้ซี

มันคือการที่แบบทุกอย่างกลมกล่อมในละครเรื่องหนึ่ง

เรื่องนี้มันเป็นตัวเอกอะ

พิทักษ์หนุ่มนอกวงการนะคะว่าตอนนี้
ซึ่งในวันสัมภาษณ์วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมา
ครอบครัวของทั้งสองฝ่ายก็ได้มาเจอกันด้วย
ซึ่งเจ้าตัวก็ได้รับช่อดอกไม้ที่ส่งมาให้ถึงงานด้วยนะคะ

ที่เจอกันมีดอกไม้มาหลังเวที